ตามรอยตำนานความอร่อยหอยทอดสูตรร้อยปีค่ะ
กับร้านดังร้านเด็ดแดงราชาหอยทอดนะคะ
คือคุณผู้ชมดูแล้วห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน

เพราะว่าจะมีคำถามในสกรูปนี้
แดงราชาหอยทอดมาเสิร์ฟแล้วค่ะ

ของเราหอยใหญ่แล้วก็สดแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ
ร้านแดงราชาหอยทอดนี้สูตรมาร่วมร้อยปีแล้วค่ะ
แล้วเริ่มต้นมาจากของพ่อคุณเจริญหนูสลิพักดี
เราเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วนอกจากเขาปิดตัวจากร้านเผยอิงมา

รวมไปแล้วเบ็ดเสร็จก็เปิดเป็นร้อยกว่าปีแล้วค่ะ

ท่านไปชิมอาหารที่เราไปออกนอกสถานที่

ชื่อเป็นว่าแดงราชาหอยทอดดีกว่า
จะได้ดูแล้วสมสมกับหอยเราตัวใหญ่ด้วยค่ะ
หอยของเราจะต้องคัดไซส์เท่ากันเท่ากัน
และความสะอาดของหอยต้องต้องสะอาดด้วย
และอย่างไอ้อย่างหอยนางรมเนี่ยเราก็ดูมาจากชนโดยตรงเลยนะคะ

เพราะถ้าหอยซื้อตามตลาดนี่มันจะไม่ดีเลย
มันอาบฟอร์มาลินแล้วความสะอาดของหอยก็ต้องสด
แล้วก็สะอาดเป็นหลัก
ของเราก็จะมีหลักคือหอยทอดนะคะ
ที่ทอดแบบแป้งกรอบธรรมดาแล้วก็จะเป็นออหลัว
หลวงด้วยกันคือทอดแป้งกรอบ
แล้วก็เอาหอยนังรมอยู่ข้างบนเขาเรียกเหมือนกับผัดออส่วน

แป้งกับไข่จะนิ่มรวมกัน
แล้วก็เราจะมีพิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือทอดหอยทอด

คือทอดหอยทอดเสร็จแล้วก็จะมีหอยนางรมอยู่ข้างบน
เรียกว่าสองอย่างอยู่ในจานเดียวกัน
ร้านเราวันหนึ่งใช้หอยประมาณยี่สิบกิโลได้ค่ะต่อวัน
ของเราทอดด้วยแป้งสูตรโบราณกรอบนอกนุ่มใน
ถ้าไม่อร่อยจริงเขาคงไม่ติดตามมาถึงทุกวันนี้
กินมาตั้งหลายสิบปีแล้วใช่

พอดีเดินผ่านมานะเห็นคนเยอะก็เลยมาลองมาสั่งทานดูนะคะ
แป้งกรอบดีค่ะกรอบใช้ได้
แต่อส่วนเขาก็ทำแบบแป้งเหนียวโอเคนะคะ
แม่พามาทานค่ะเป็นมาครั้งแรก
แม่บอกว่าอร่อยค่ะก็เลยลองมาชิม
อร่อยค่ะหอยตัวใหญ่ อร่อยยกนิ้วให้เลยค่ะ
ค่ะหอยทอดธรรมดาก็ธรรมดานี่ก็จานละห้าสิบพิเศษก็เจ็ดสิบนะคะ
แต่ถ้าเป็นหอยนางลมไม่ว่าอ่อหลัวหรืออ่อส่วน
ก็เจ็ดสิบพิเศษร้อยหนึ่ง
ร้านแดงราชาหอยทอดนะคะ
ร้านของเราอยู่ตรงซอยสุกรหนึ่งตรงข้ามวัดไตรมิตรนะคะ

จะเว้นอยู่เสาร์สุดท้ายของเดือนหยุดหนึ่งวันค่ะ
เปิดเก้าโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสองค่ะ
ร้านแดงราชาหอยทอดนะคะ
มาทานได้นะคะของเราทั้งสดทั้งใหญ่และอร่อยด้วยค่ะ